มาดูที่ประเด็นที่เริ่มจะซาลงไปแล้วล่ะ
สำหรับกรณีที่เป็นวิศวกรยิงเด็กม สี่ จนเสียชีวิต
เรื่องราวจริงแล้วมันเกิดขึ้นเพียงแค่การจอดรถขวางกัน
แต่ด้วยอารมณ์จนทำให้เกิดเรื่องบานปลาย
เป็นถึงความทะเลาะเบาะแว้งความแตกแยกและความสูญเสีย
เรื่องนี้นะคะทางสำนักงานอายการสูงสุดมี สาม วิธีมาแนะนำค่ะ
ถ้าหากว่าจะต้องมีการเผชิญหน้าหรือประทะกันบนท้องถนน
ทำอย่างไรที่จะให้เรื่องจบแบบสวยงามค่ะ
นายโกศลวัฒน์อินทุจันทร์รองผู้อำนวยการโครงการในพระดำริ
สำนักงานอายการสูงสุดอายการผู้เชี่ยวชาญพิเศษ
ได้พูดถึงกรณีที่นายสุเทพโภชนสมบูรณ์
ใช้อาวุธปืนยิงเด็กอายุสิบเจ็ดปีจนเสียชีวิต
เพราะไม่พอใจที่มีการจอดรถขวางทางกันไว้ว่า
ถ้าหากว่ามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว
พบว่าทั้งสองฝ่ายเองต้องมีบทเรียนให้สังคมนำกลับมาเรียนรู้
โดยเฉพาะสังคมปัจจุบันที่ถูกสั่งสอนกันมา
แต่เรื่องของการรักษาสิทธิ์ของตัวเอง
แต่กลับไม่มีการพูดถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่น
ทำให้จุดเริ่มต้นของความรุนแรงเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
นายโกศลวัฒน์ยังบอกอีกด้วยนะคะว่า
ถ้าลองวิเคราะห์สถานการณ์จากภาพในกล้องต่างแล้ว
ก็จะพบว่าฝ่ายของวิศวกรเองก็ควรจะมีสติให้มาก
บางฝ่ายจะมองว่าเป็นการป้องกันตัว
แต่ก็ต้องพิจารณาดูนะคะว่าการกระทำนั้นสมควรแก่เหตุหรือไม่
ในขณะที่ฝ่ายของเด็กนักเรียนเองก็ขาดความยับยั้งชั่งใจเช่นกัน
ซึ่งเรื่องนี้สถาบันครอบครัวมีส่วนที่จะช่วยปลูกฝัง
ให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักใช้คำว่าขอโทษ
ซึ่งก็จะทำให้ไม่เกิดการกระทบกระทั่งต่อกันค่ะ
โดยในช่วงที่ผ่านมามีเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายกันแบบนี้ให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง
ก็เลยอยากจะฝากข้อแนะนำในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงตั้งแต่ต้น สาม ข้อด้วยกัน
ข้อแรกเลยก็คือรักษากฎวินัยจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะ
ข้อที่สองอันนี้สำคัญนะคะรู้จักใช้คำว่าขอโทษและขอบคุณ
ส่วนข้อที่สามให้รู้จักเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นมากกว่าการรักษาสิทธิ์ของตัวเอง
ซึ่งสามข้อนี้จะช่วยหยุดอารมณ์ร้อนแรงของคู่กรณีได้ค่ะ
ซึ่งหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้ามาดูผลลัพธ์ท้ายสุดแล้วเนี่ย
ผู้ชนะก็ต้องไปสถานีตำรวจ ส่วนผู้แพ้ถ้าไม่ไปโรงพยาบาลบางรายก็เสียชีวิตนะคะ และคนที่แพ้
ที่สุดก็คือครอบครัวของทั้งสองฝ่าย ซึ่งทั้งหมดก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิด